ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีเนี่ยตำรวจไปจับกลุ่มแก๊งค้ามนุษย์สามคน
หลอกเด็กหญิงยังเป็นเยาวชนอยู่เลยสามคนเนี่ยมาทำงานร้านคาราโอเกะ
บอกว่าจะให้เป็นสาวเสิร์ฟสุดท้ายพาไปขายบริการนะฮะ
เด็กเขาส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับ ใช่ค่ะ

นี่ค่ะคือน้องสามคนที่นั่งข้างล่างเนี่ยถูกหลอกมา
ฟังเด็กเด็กบอกว่าถูกหลอกมานะฮะ

คนที่เป็นตัวแม่เล้าอายุสี่สิบนะมีลูกชายนะอยู่ในห้องเช่าตรงนี้
ลูกชายอายุสิบเก้าที่เหลือเป็นเด็กนะอายุสิบสี่ถึงสิบเจ็ด สามคนนี่นะฮะ
ศูนย์วิทยุตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับแจ้งนะฮะว่ามีน้องเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือหน่อย
เขตเทศบาลเมืองแสนศุกร์อำเภอเมือง บอกว่าถูกหลอกมาถูกหลอกยังไง
ก็คือเด็กสามคนนี้บอกว่าคนที่เป็นแม่เล้าเนี่ยนะที่มีนางแนนนางปอนางไก่
แล้วมีลูกชายคนนึงเนี่ยของนางแนนเนี่ยเขาบอกจะพามาทำงานร้านคาราโอเกะเป็นสาวเสิร์ฟ
แต่สุดท้ายถูกหลอกไปขายบริการ ในห้องเนี่ยหลักฐานที่เจอเนี่ยนอกจากพวกอุปกรณ์เสพยาเสพติด
ตรวจปัสสาวะลูกชายนางแนนเนี่ยปัสสาวะสีม่วงนะฮะเสพยาไอซ์มีถุงยางอนามัยยังไม่ได้ใช้เกือบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบชิ้นอะ
เด็กบอกว่าให้มาทำงานสาวเสิร์ฟร้านคาราโอเกะแถวบางแสน ก็อะมาก็มาก็จะได้มีงานทำนะ
สุดท้ายถูกบังคับให้ขายบริการทางเพศ โดยผู้ใช้บริการเนี่ยแขกเนี่ยจะจ่ายเงินจ่ายเงินให้พันห้า
ปอเนี่ยมีหน้าที่หาแขกนางแนนจะเป็นคนเก็บเงินแล้วแบ่งให้เด็กเจ็ดร้อยบาท
จะเก็บเอาไว้แปดร้อยแต่ไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยเด็กยังไม่ได้เลยอ้างว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ให้ก่อน
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาได้ยินเด็กเขาได้ยินว่าไอ้พวกนี้มันคุยกันบอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อไปให้แม่เล้าอีกคนนึงที่นครสวรรค์นะ
เด็กเขาก็กลัวเขาก็เลยแอบโทรศัพท์แอบส่งข้อความไปให้ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งก็บุกมารวบตัวเมื่อคืนนะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับถูกแจ้งข้อหาข้อหานักนะครับ
ข้อหาค้ามนุษย์ แล้วก็เป็นธุระจัดหาเด็กค้าประเวณีนะครับ แล้วก็เรื่องของยาเสพติดด้วย ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ เออยุคนี้สมัยนี้ยังมีลักษณะแบบนี้อีกนะ นะไปหลอกเขามาขายบริการทางเพศนะครับ โอ้โห